เรื่องราวของดาราก็คือกัปตันชนลทรนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบ ปีเท่านั้นเอง
ที่เป็นข่าวทำสาวตั้งท้องและผู้หญิงคนนั้นก็อายุยี่สิบสามปี
คือน้องมิ้งสวพัฒน์นะครับ
ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่โตเพราะว่าคนในสังคมมองว่า
อ้าวกัปตันกัปตันอายุ ยี่สิบ เองเท่านั้นเองนะฮะ
ไปทำสาวท้องแล้วจะรับผิดชอบกันอย่างไรต่อ
แล้วก็ตัวมิ้งเองก่อนหน้านี้โอ้โหออกมาแฉในโลกโซเชียลเยอะเลยนะครับ

เมื่อวานทั้งสองครอบครัวตั้งโต๊ะเลยให้สัมภาษณ์เลย
คือคุณพ่อคุณแม่น้องกัปตันมา

แล้วก็คุณแม่น้องมิ้งกับตัวน้องมิ้ง
รวมถึงต้นสังกัดอย่างนาดาว
บอกว่าตอนนี้ทุกคนมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ไม่แพ้กันทั้งสองครอบครัวนะครับ
ตอนนี้เป็นห่วงเรื่องของเด็ก
แต่วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐ
ปัปตันรับลูกในท้องมิ้งวอนขอโทษ
จะพาฝากคันแต่ไม่เอ่ยปากเลี้ยงเป็นเมีย
นี่คือพาดหัวในหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐ
ดังนั้นเราไปดูบรรยากาศเมื่อวานกันซะหน่อยนะครับ
ไปฟังเสียงของกัปตันก่อนฮะ

เพราะว่าอย่างน้อยคืออย่างที่บอกว่า
เรามีความสัมพันธ์ที่แบบเคยเป็นแฟนกันมา
แล้วไม่ว่าจะเหตุใดก็ตามถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เกิดจากผม

ในความคิดของเราอะโอกาสที่เราต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมีกี่เปอร์เซ็นต์อะ มัน
ก็มีคิดค่ะ ก็

ผมนั้นอยากลองเป็นผู้ใหญ่เอง
ผมต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง
แล้วผมก็ได้ข้อคิดในการที่
ผมยังไม่พร้อมจริงที่จะสามารถตัดสินใจอะไรด้วยตัวคนเดียว

นี่แหละครับการแถลงข่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
บริษัทนาดาวบางกอกจำกัดซอยสุขุมวิทย์สามสิบเอ็ดนะครับ
ก็กัปตันชนลทรมาพร้อมกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่
ส่วนทางด้านของสาวมิ้งมาพร้อมกับคุณแม่
แต่คนที่นั่งข้างสาวมิ้งเนี่ย

แต่นั่งข้างคุณแม่ บริษัทนาดาว นั่งข้างๆอีกคนหนึ่ง อ๋อเท่ากับมิ้งคุณแม่แล้วก็ทางตัวแทนของบริษัทนาดาวด้วย
หกคนที่นั่งแถลงข่าวกันอยู่ เมื่อสักครู่ได้ฟังเสียงทั้งของมิ้งแล้วก็ของกัปตันไปแล้ว
กัปตันนะฮะก็กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
รับว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับมิ้งสวพัฒน์
แต่มีเหตุผลบางอย่างทำให้เลิกกันไป
และขอรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำไป

ส่วนจะกลับมาเป็นครอบครัวหรือไม่ตอบไม่ได้
เพราะตอนนี้โฟกัสที่เด็กในท้อง
พร้อมระบุว่าไม่ได้สนใจเรื่องของการตรวจสอบใดอีกแล้ว
เพราะเมื่อเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากตน
ก็ขอรับผิดชอบและขอโทษแฟนคลับทุกคน
นี่คือคำพูดของกัปตัน

เมื่อวานมิ้งเปิดใจทั้งน้ำตาเหมือนกัน
ตอบข้อสักถามต่อสื่อในข้อคำถามต่าง
โดยยกมือไหว้และกล่าวขอโทษคุณแม่ของกัปตัน
ที่เธอเองให้สัมภาษณ์ไปในทางที่ไม่ค่อยดี

ความน้อยใจทุกอย่างที่เจอมา
ตอนนี้ยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องของคนสองคน
ตัวเธอเองและตัวกัปตันเองต้องมีความเป็นผู้ใหญ่
รับผิดชอบต้องปรึกษากันว่าจะเอาอย่างไร
ถึงจะไปถึงครอบครัวได้
พ่อแม่ของเธอเองก็ให้ตัดสินใจเองนะฮะ
หลังจากนี้ก็คิดว่าคงจะมีโอกาส
ได้พูดคุยกันแบบสองคน
ฟังเสียงกัปตันฟังเสียงเม้งกันอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
สำหรับ เรื่องที่ มี เด็กอยู่นั้น
ทางผมขอรับผิดชอบต่อสิ่งที่ผมได้กระทำไปจริงครับ
ผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลเด็ก
เพราะว่าผมไม่สามารถปล่อยให้สิ่งที่เกิดจากผมเนี่ย
ได้รับอันตรายใดอยู่แล้วครับ

เพราะว่าผมเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กมาก
รวมถึงตัวของมิ้งเองด้วย
แต่ณตอนนี้คือเรื่องนั้นเราไม่ได้คิดแล้วใช่ไหมคะ ไม่
คิดแล้วก็ฝ่ายกัปตันก็เป็นคนพูดตั้งแต่แรกว่าไม่ให้ทำอารมณ์โกรธ

รู้สึกว่า ไม่อยากให้เด็กออกมามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษที่ให้สัมภาษณ์ไปไม่ดี อาจจะแบบ คือ อาจจะด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็ ความที่ทุกน้อยใจทุกอย่างที่มินเจอมา ฉะนั้นขอร้องนะครับทุกคนว่าอย่าโทษทางครอบครัว
ทางค่าย หรือว่าทางตัวผู้หญิงเลย ขอให้ทุกคนมาโทษที่ผมนะครับ นี่ฮะกับ

แล้วก็ตัวมิ้งมาก เนื่องจากกระแสเนี่ยค่อนข้างเป็นวงกว้างทำให้สภ

ถึงกัปตันนะและคนในครอบครัวของ

จิตใจของมิ้งและครอบครัวเองก็คง

ถามที่ฮือฮาขึ้นมาคำถามหนึ่งเพราะผู้สื่อข่าวถามมิ้งเกี่ยว
กับเรื่องของเด็ก คือถามว่าโอกาสที่มิ้งเนี่ยจะเป็น

เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่หนักที่สุดในชีวิตแล้ว
แต่อะไรที่เกิดขึ้นแล้วตนแก้ไขอดีตไม่ได้
ตอนนี้ทำได้คือตั้งใจทำงาน
ถ้าคนไม่ชอบแล้วก็ต้องยอมรับ

รับในสิ่งที่อาจจะแฟนคลับ
หรือว่าคนไม่ชอบตัวกัปตันแล้วเขาบอกเขายอมรับนะครับ ภายหลังการแถลงข่าว
นี่ไงที่ขึ้นมาให้ดูเป็นทวิตเตอร์ของคนที่บอกว่าเป็นน้องชายแท้ๆของน้องมิ้งเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นประเด็นดราม่าคุณผู้ชม
เพราะเขาไม่พอใจกับคำถามของสื่อมวลชน

เรื่องโอกาสของการเป็นซิงเกิลมัมกี่เปอร์เซ็นต์
คือในทวิตของน้องของน้องมิ้งเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ผมขอประนามสื่อมวลชนบางท่าน
ที่มาถามพี่สาวของผมว่าถ้าต่อไป
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจะทำอย่างไร
ผมขอประนามกับคำถามที่ไร้มนุษยธรรม
ไร้ซึ่งจัญญบันของสื่อมวลชน
ผมนั่งฟังการชี้แจงอยู่ที่บ้าน
ทำให้ผมไม่พอใจอย่างถึงที่สุด
เพราะเป็นคำถามนี้แล้วมิ้งก็บอกว่า

คำถามในแนวนี้ถูกถามกัปตันด้วยเมื่อวานนี้
เพราะว่ามีการถามว่ากัปตัน
และจะต้องรับผิดชอบใดเกี่ยวกับตัวมิ้ง
แล้วก็เกี่ยวกับเด็กในท้องของมิ้งเนี่ย
ปตันตอบว่าตอนนี้ต้องการให้ฝ่ายหญิงไปฝากคัน
ส่วนจะกลับมาเป็นครอบครัวหรือไม่
ก็ตอบไม่ได้ตอนนี้ต้องโฟกัสที่เด็กในท้องก่อน
คือกัปตันก็เลี่ยงคำถามนี้เหมือนกัน

ทั้งสองคนแบบเหมือนยังตอบอะไรไม่ได้เหมือนกัน
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายบอกโฟกัสที่เด็กก่อน
หลังจากนั้นคงมีโอกาสได้พูดกันสองคน

เรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างในการดูแลเด็กดูแลแม่เด็กเนี่ย

ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับทางการแพทย์ทั้งการฝากคันทั้งหมด

แต่ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของตัวแม่เด็กก็คือน้องมิ้ง
แล้วก็คุณพ่อบอกแบบนี้กรณีที่

ทั้งคู่บรรลุนิติภาวะแล้วคุยกันเองได้
แต่เป็นความคิดที่แตกต่างกัน
เพราะทางพ่อและครอบครัวคิดว่า

ครอบครัวก็ต้องมีส่วนในการตัดสินใจ
และจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการตั้งคันทุกอย่าง
ส่วนแม่ของกัปตันผู้สิทธิ์ข่าวถามว่า

ตอบว่าตอนนี้ไม่ได้โฟกัสเรื่องอะไรเลย
โฟกัสเรื่องของเด็กในท้อง
ต้องดูแลความปลอดภัยของเด็กและแม่

เรื่องสีหน้าสีตาคุณแม่เนี่ยคุณแม่ของ กัปตันน่ะนะคะครับ เออ
ครับต้องบอกว่าข่าวนี้ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
สังคมออนไลน์โดยเฉพาะในทวิตเตอร์
เพราะว่าในช่วงเวลาของการแถลงข่าวตั้งแต่เริ่มต้น

แฮชแท็กกัปตันชลทรขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง
มีผู้ทวิตถึงกรณีนี้มากกว่า ห้าแสนสองหมื่น ครั้ง
รวมถึงแสดงความคิดเห็นกันหลากหลาย
มีทั้งให้กำลังใจทั้งคู่ให้ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้
และช่วยกันดูแลลูกอย่างดีที่สุด
คอมเมนต์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์สีหน้าของคุณแม่ของคุณกัปตันเลยฮะ
ที่บอกว่าดูตึงเครียดตลอดเวลา

คงต้องใช้เวลาในการพูดคุยกันสองคนก่อน

เพราะครอบครัวก็จะต้องมีส่วนรับผิดชอบ
กับคนทั้งสามแล้วนะตอนนี้เป็นทั้งสาม
คือกัปตันมิ้งแล้วเด็กในท้อง
ทีนี้ดิฉันก็ไปดูความเคลื่อนไหวค่ะ

คุณผู้ชมมิ้งเนี่ยมีการอัพไอจี

ใช่ค่ะน้องมิ้งบอกว่าขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณจริงที่ทำให้รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวเลย
ต่อไปนี้จะสู้ค่ะคนเดียวก็จะสู้
ขอเวลาเยียวยาสภาพจิตใจสักพัก

คนไปให้กำลังใจ สามพันห้าร้อย กว่าคอมเมนต์
แล้วก็ไปกดไลค์กดให้กำลังใจ
สี่หมื่นกว่าไลค์นะคะคุณผู้ชม
ใหญ่ก็เข้าไปให้กำลังใจมิ้งเขาเหมือนกันนะนะ

นี่แหละครับเรื่องราวนี้เราก็ต้องหยิบยกจริง
เป็นข่าวบันเทิงนะเราหยิบยกขึ้นมาตรงนี้ก่อนเลยนะครับ
วันนี้ก็ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยเช่นเดียวกัน